วันนี้นอกจากแจกเสื้อแล้วเรายังมีของอย่างอื่นมาแจกด้วย

เพราะว่าที่นี่เหล่าตำรวจทางหลวงที่จังหวัดชุมพร
เขาก็พาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเป็นแต่งตัวเป็นอเจ้าบ้างล่ะ
เป็นนางฟ้าบ้างล่ะเป็นยมทูตก็มี

แจกจ่ายอะไรให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนไปดูกันค่ะ
ยมทูตเนี่ยนะถ้าใส่สีเหลืองเป็นปิกาจูเลยอะ

เมาไม่ขับนะคะขับไม่เร็วนะคะ

สไตล์ของอเจ้าก็คือต้องใส่ถุงเท้าสองข้างข้างละสี

รักดีก็เป็นไอเดียดีนะคุณผู้ชมค่ะ
ของทางตำรวจทางหลวงจังหวัดชุมพรนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีธีรพัฒน์ศรีพฤษธรรมนะคะ

เทศกาลวันสงกรานโดยการแจก

กล้วยเล็บมือนางแจกเครื่องดื่ม

พร้อมกับถือป้ายเตือนสติคนขับรถ
ผ่านไปผ่านมาในช่วงเทศกาลสงครานนี้

เขาพางตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะ

ให้กับผู้ที่ขับขี่รถบนท้องถนนเพราะว่า

นอกจากนี้ตำรวจทางหลวงชุมพรยังมีห้องนอนพัก

เขามีห้องพักผ่อนแก้แบบผ่อนคลายแก้เหนื่อยอ่อนเพลีย
ให้กับผู้ที่เดินทางมาที่บริเวณนี้ได้นะคะ
ใครที่รู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกเหนื่อยก็ขอพักผ่อนกันก่อนได้
ก็จะมีตามจุดต่างบริการให้กับประชาชนด้วย
ว่าถ้าใครง่วงเข้ามาเจออเจ้ากับยมทูตที่นี่
ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็เป็นสีสันนะครับในช่วง
ใกล้ที่จะถึงเทศกาลมหาสงกรานแบบนี้